พายคนนี้บอกเลยหนูว่านะนะผอมยังไงกินก็ไม่อ้วนนะพี่
เออเป็นโชคดีหรือเปล่าแต่บางคนเขาก็อยากอ้วนนะ
น้องแขนน้องเขาเล็กนิดเดียวนะคะคืออันนี้ก็เป็นปัญหาของคุณผอเหมือนกันนะพูดตรง
เมื่อก่อนพายเนี่ยผอมมากเลยไม่ว่าจะตั้งใจทานน้อยนะขนาดไหน
ก็เนี่ยก็ไม่ ไม่ว่าตั้งใจทำ
เยอะตั้งใจทานเยอะแล้วก็ไม่อ้วน ก็ไม่อ้วนคนมันไม่อ้วนอะทำอะไรทำยังไงก็ไม่ได้เนาะ
ทานเท่าไหร่มันก็ไม่อ้วนสักทีค่ะส่งผลให้เวลาออกกล้องเนี่ยอาจจะดูมันโซมนิดนึง
ดูแบบเหนื่อยกว่าคนปกติทั่วไปช่วงหลังมาเนี้ยน้องเลยมีความตั้งใจว่าจะเพิ่มน้ำหนักไง
แบบเพิ่มจริงจังเลยสิ่งที่น้องทำก็คือออกกำลังกายเพิ่มกล้ามเนื้อให้ตัวเอง
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางนะ เออทานอาหารที่อาจจะต้องทานมากกว่าคนอื่นเป็นพิเศษ
พวกนมพวกแป้งกินได้เต็มที่
ผลที่ได้คือน้ำหนักเพิ่มมาสามกิโลกรัมค่ะ

อนะคะเจ้าตัวปลื้มปริ่มมากเลยเหตุผลที่ต้องเพิ่มน้ำหนักคืออะไร
มันมีเหตุผลเหมือนกันนะไปฟังกันค่ะ
ดีใจมากพอลองออกกำลังกายให้สม่ำเสมอมากขึ้น
ทานอาหารให้เยอะมากขึ้นมันก็ขึ้นมาค่ะ
ก็เป็นเป็นโกที่ดีใจมากที่เราทำได้
เพราะว่าตั้งใจว่าอยากทำให้สำเร็จมาหลายปีแล้ว
มันจะมีผลในเรื่องของแบบการใส่เสื้อผ้าของหนู
ที่มันดูอาจจะดูเต็มขึ้นดูดูดีขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูดีขึ้นมาทันทีขึ้นมาทันใดเพราะอะไรเขาตีกอล์ฟเขาไปตีกอล์ฟเอาแฟนเขาคุณเจมส์คุณเจมมา